ข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ อืมนี่เป็นยังไงล่ะ
แต่กินสาระเป๋าทอดเนาะ ช่วงเวลาแบบนี้เย็นเย็นหิวข้าวอืมแบบนี้นะคะ
ต้องกินแป้งเธอจะได้น้ำตาลไม่ตกเธอ มันเวรกรรมที่เมื่อก่อนเธอ
ชอบไปล้อม้าไงน้ำตาลตกน้ำตาลตกไงเธอ วันนี้มัน กินหวานจะได้ คึกคื
เวลาเธอแล้วไง ม้าเป็นไงบ้างไม่รู้ตอนนี้
ไลฟ์ขายของเธอ แฮปปี้อยู่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องของคุณมนตรี
อันนั้นต้องให้พี่หนุ่มอัปเดตนิดนึงเดี๋ยวมาอัปเดตช่วงหลังเคารพทงชาติเนาะ
เพราะว่าน่าจะแบบยาวอยู่แล้วก็เราต้องขยี้กันนิดนึง

เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเอาไปดูเรื่องของโควิดวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ป่วยทะลุไปครึ่งหมื่นนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
รวมไปถึงผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเนี่ยสิบเอ็ดรายด้วยกันค่ะ
ก็คุณหมอบอกว่าประเทศไทยเราเข้าสู่ระลอกที่ห้าแล้วนะคะ
ระลอกแรกของเราที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่อู่ฮั่นเนอะ รอบแรกรอบที่สองก็จะเป็นที่สมุทรสาคร
ระลอกที่สามเนี่ยก็จะเป็นที่ทองหล่อสถานบันเทิงที่ทองหล่อ
รอกที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเดลต้าที่เข้ามานะคะก็จะเป็นที่ ที่คนงานแคมป์ก่อสร้าง
ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์ที่ต้องมีการประกาศยกระดับมาตรการนะคะ
จากระดับที่สามขยับขึ้นมาเป็นระดับที่สี่ค่ะ
บอกว่าตอนนี้มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวเลขที่มันเพิ่มสูงขึ้น
จำเป็นจะต้องยกระดับมาตรการเพื่อคุมสถานการณ์
โดยจะเน้นเรื่องของการปิดให้บริการสถานที่เสี่ยงค่ะ
ทีนี้สี่ระดับที่สี่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องปฏิบัติอะไรบ้างนะคะ
ข้อที่หนึ่งคือเขาบอกว่างดเดินทางไปสถานที่เสี่ยง
ก็คือมีการงดรับประทานอาหารดื่มสุราในสถานที่ที่เสี่ยงทุกประเภทเลย
สถานที่เสี่ยงในที่นี้คือระบบเนี่ยมันระบายอากาศไม่ดี

ยกตัวอย่างอย่างเช่นร้านอาหารกึ่งผับบาร์นี่แหละค่ะ
ที่เราเห็นเกิดคลัสเตอร์กันมาในช่วงนี้นะคะ
ส่วนข้อที่สองคือเลี่ยงสถานที่งานหรือกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มาก

งดโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภทโดยไม่จำเป็นค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงเนี่ยก็เดินทางได้นะคะ
แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งคัด
งดเดินทางไปต่างประเทศโดยไม่จำเป็น

คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศต้องเข้าสู่ระบบกักตัวที่เข้มงวดขึ้น
ทีนี้เนี่ยคนก็ไปถามว่าอ้าวแล้วมันจะมีการประกาศล็อกดาวน์ไหมคะ
คุณหมอบอกว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์ค่ะ
แต่จะทำการจำกัดการทำกิจกรรมสถานที่เสี่ยง
อย่างเช่นที่แออัดอากาศไม่ถ่ายเท
รวมไปถึงชะลอการเดินทางออกต่างจังหวัด

ยืนยันว่านี่เป็นการประกาศยกระดับ

ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ

จะมีการประชุมสอบคอโดยที่มีนายกรัฐมนตรี
นายกตู่เนี่ยนะคะก็เป็นประธานในการประชุม

มาตรการต่างที่ออกมาจะเป็นอะไรยังไงกันบ้าง

แต่ถ้าเกิดว่ามันขยับไปถึงระดับห้าเนี่ยค่ะ

แล้วก็ปิดปิดสถานที่ต่าง
คือเปิดให้เฉพาะกิจการหรือกิจกรรมต่าง
ที่มันเป็นการใช้ชีวิตจริง

แต่ก็จะมีเคอร์ฟิลล์ถ้าเป็นระดับห้าเนี่ยค่ะ

ตอนนี้ก็ ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันขยับขึ้น

วันที่หกเราก็เห็นว่ากราฟมันชันแล้ว

ใช่สิบเอ็ดรายด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้
ก็ไปถามคุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรี

พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากถึง ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย

เป็นผลพวงมาจากเทศกาลปีใหม่
แล้วก็คาดว่าอีกเจ็ดถึงสิบวันจะค่อยปรากฏ

ส่วนจะปิดกิจกรรมกิจกรรมอะไรบ้าง
ยังต้องรอดูสถานการณ์นะคะ
แต่คงเป็นเรื่องของการจำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เพราะว่าเป็นปัจจัยหลักของการแพร่เชื้อเลย

อาจจะต้องล็อกดาวน์หรือไม่ยังตอบไม่ได้

แต่มาตรการที่สาธารณสุขทำไปก็เพื่อคุ้มครองชีวิตประชาชน
ทั้งนี้เรื่องของการรักษาผู้ป่วยโควิด

เพื่อให้เหลือเตียงไว้สำหรับผู้ป่วยอาการรุนแรง
ตามที่มีการลงทะเบียนเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะ

เดินทางเข้ามาถึงประเทศไทยได้ภายในวันที่สิบมกราคม
ทีนี้เขามีการขยายค่ะไปจนถึงสิบห้ามกราคม
เพื่อระบายนักท่องเที่ยวที่ค้างในระบบ
แต่ว่าก็ต้องเป็นคุณอนุทินใช้คำว่าต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
คุณภาพหมายความว่าคุณต้องมีการฉีดวัคซีนมาแล้ว
คุณต้องมีการซื้อประกันเอาไว้เรียบร้อย
ตามเอกสารทั้งหมดที่ต้องมีการแสดงเท่านั้นถึงจะเข้ามาได้นะคะ
ก็คุณอนุทินบอกว่าเพื่อไม่ให้ภูเก็ตต้องรับผิดชอบหนักมาก
แค่จังหวัดเดียวก็เลยมีเพิ่มขึ้นมาก็จะมีสุราธานี
ก็จะมีเกาะสมุยเกาะพงันแล้วก็เกาะเต่า
ชนบุรีเกาะล้านค่ะระยองเกาะเสม็ด
ตราดก็จะมีเกาะช้างแล้วก็เกาะกูด
พังงาเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่ไม่รวมเขาหลัก
แล้วก็กระบี่อย่างเช่นเกาะพีพีเป็นต้น
ที่คุณอนุทินบอกไว้ว่าจะมีการเพิ่มเติม
หรือจริงสุดท้ายถ้ามันมีการยกระดับ
ไปถึงระดับที่ห้าเองเนี่ยสุดท้ายมันก็จะต้อง
เข้าระบบควารันทีนทั้งหมดอยู่ดี นั่นแหละค่ะ
ระดับนั้นอืมนี่แหละเราก็ต้องรอดูกันไปว่า

คนมีห้าสิบกว่ารายที่แบบไม่แสดงอาการอะไรเลย
มีเชื้อลงปอดอยู่แค่แบบไม่ถึงสิบคนอะไรอย่างนี้

อัตราเฉลี่ยก็คือยังเป็นเดลต้าอยู่ไงอืมนั่นแหละ
ติดกันเยอะ วันนี้คือวันนี้

ทันธนากรยุ้ยแล้วก็มีใครนะ

คนก็เลยกลับมาพูดว่าทฤษฎีของหมอที่เขาบอกยังไง

ก็ไม่รู้นี่ต้องลองดู มันก็มีข้อแย้งกัน

ติดไปเลยสิมันจะได้เป็นภูมิตามธรรมชาติ

หมออีกหลายท่านก็บอกว่าเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้สินะ

มันอาจจะไม่เป็นอะไรแต่เราจะพาไปติดคนในครอบครัว แล้วก็ คนอื่นหรือเปล่าเยอะ จริงๆ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นสายพันธุ์อะไรเนี่ยดูสิ ติดกันขนาดเนี้ย แต่ คืออันนี้แค่ส่วน
หนึ่งนะแต่เขาบอกเดี๋ยวจะมีอีก อองตวนด้วยอ่าวันนี้มีของอองตวนอีกคนนึง อืม มิกทองระยะติดไปแล้วนะฮะ

นางไปเที่ยวภูเก็ตพี่หนุ่ม

จากนั้นยังไงพี่ ยังไงครับ ก็ฮะ
เขาก็เหมือนกับเหมารถบัสไปอะ
ใช่ตอนนี้เท่าที่รู้มานะแต่ยังไม่ได้โทรไปถามนางแต่นางอยู่โรงพยาบาลแล้ว
นางก็เลยแบบเหมารถบัสให้ทีมงานให้อะไรอย่างเงี้ยไป ไปทางรถ
อืม ข่าวออกมาเมื่อวานบอกคุณแม่ที่บอกว่าอะไรนะ
กองละครติดอะไรน่ะ กองละครก็มี เพราะว่าบางทีมีทีมงานเบื้องหลัง กองละครก็มี
อย่างเงี้ยอย่างจริงจริงวันนี้รถเมย์ต้องไปถ่ายละครก็ยกกองไปแล้วซึ่งกอง
กองถ่ายหลายหลายกองตอนนี้ปิดหมดแล้วนะ ใช่ไหมเพราะว่าทีมงานด้วยอะ
ตอนนี้ก็ต้องเตรียมถึงว่าโอเคล่ะอย่าเพิ่งว่าคนทำละครอย่างพวกเราเลย
เพราะว่าอาจจะต้องเป็นละครรีรันกันไปก่อนนะฮะเพราะว่าเนี่ยมันเหมือนจะถ่ายได้
ถ่ายได้อืมแต่ตอนนี้หลายหลายกองก็ไล่ปิดทีละกองทีละกองเพราะว่าใช่
เปิดต่อไปรู้ว่ามันมันอาจจะไม่อันตรายเพราะฉีดวัคซีนกันแล้ว
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยอะเนอะ เราเชื่อว่ากองถ่ายจะค่อยทยอยปิด
ที่เหมือนพี่หนุ่มบอกเมื่อวานว่ายอดที่เราเห็นเมื่อวานมันยังไม่นับ
อันนี้คือยอดเก่าเจ็ดวันที่แล้วถูกไหม พี่หนุ่มเออยอดเขานับกันยังไงวะ
ก็เขาคือนับกันไม่ใช่แบบไม่ใช่วันต่อวันอะไม่ใช่ว่ายอดที่เราเห็นวันนี้ของเมื่อวานนะ
เอ่อยอดของวันนี้คือมันต้องถอยหลังกันไปประมาณห้าถึงหกวันอืม
เพราะมันต้องนับจากคนที่ติดไง สมมุติว่าสมมุติเขาติดวันนี้ ค่ะ
เจอแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บวันนี้วันนี้บอกนะมันนับอีกเจ็ดวัน
มันจะดีเลออกไปอีกเจ็ดวันถึงจะมาบอกเนี่ยตัวเลขอันนี้น่าจะเป็นของวันที่
ปีใหม่ อ่าประมาณปีใหม่อ่าอย่างที่บอกไปว่าหลังจากปีใหม่ต้อง เจ็ดถึงสิบ วัน
ตัวเลขก็จะปรากฏชัดแล้วหมื่นโอ้โห เขาบอกว่าหลักหมื่นเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้อาจจะหลักหมื่นแล้วก็ได้ถ้าสมมุติเราดูกันจริงที่ประกาศนี่คือ
อาร์ ที พี ซี อาร์ ถูกต้องไหมฮะเรายังไม่รวม ยังไม่รวม เอ ที เค นะ ใน เอ ที เค อีกพันกว่าคน
ถูกอันนี้คือ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะซึ่ง อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างที่บอกว่า
ที่เราจะแยกออกมากว่าจะต้องไปเสียเงินแยกโอมิคอนหรือเป็นเดลต้าอีก
ถ้าสมมุติคุณจะไปดูอีกมันก็ต้องใช้เวลาอีกนะฮะ ใช่ค่ะ จริง ๆตัวเลขของประเทศไทยที่เคยมีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดเลยเนี่ย นี่
อยู่ที่วันหนึ่งก็คือสองหมื่นแปดที่เคยเป็นสถิติของประเทศไทย
แต่ก็เขาบอกว่าเราอย่าไปตกใจเพราะเดี๋ยวเราได้เจอเลขหมื่นอยู่แล้ว
แต่คราวนี้เราไปดูกันว่า ขออธิษฐานเป็นโอมิคอน
ขอให้เป็นโอมิคอนเพราะว่าโอมิคอนเนี่ยมันรุนแรงน้อยกว่าเดลต้า
ขอให้เดลต้าน่ะจบไป อย่างสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นโอมิครอนแล้ว
เขาบอกเป็นเราเป็นล้านอะ หนึ่งล้านคน มีอยู่วันหนึ่งวันที่สามมกราคม
ล้านกว่าคน ใช่แล้วค่ะที่ต่างประเทศ ฝรั่งเศสสามแสนกว่าคน
ลิเวอร์พูล อืม ก่อนหน้านั้นแมนยูถูกไหมคะ
ลิเวอร์พูลโค้ดเคิร์ดก็ไม่เหลือสักคนเขาบอก

นั่นแหละก็ติดตามกันให้ดีก็อย่างที่เขาบอกว่าวันนี้
วัคซีนไม่ใช่ไม่มีนะฮะวัคซีนมีเหลือเฟือแล้ว
ขอความกรุณาว่าตอนแรกที่เราปัญหาว่าที่เราจ่ายเงิน
ยังไงคุณได้ฉีดแล้วล่ะแล้วก็วันนี้ขอทำความเข้าใจสมัย
ตอนแรกคนกำลังจะถามอย่างนี้พี่หนุ่มว่าที่เขาบอกว่าต้องรออีกสี่เดือนหกเดือน
ไม่ต้องรอแล้วนะฮะถ้าคุณฉีดไปแล้วสักสองเดือน
คุณไปบูธต่อได้เลยโดยเฉพาะขอเน้นย้ำ
ซึ่งวันนี้เขามีให้คุณเลือกแล้วหรือจะเป็นเอ่อ
วันนี้สำคัญที่สุดบางคนบอกเออฉันฉีดแล้วฉีดแล้วฉีดแล้ว
เพื่อความปลอดภัยไม่ต้องรอถึงหกเดือนแล้ว
ตั้งแต่ก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
สถิติเขาบอกว่าโอเคล่ะมันไม่รุนแรง
แต่คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมันรุนแรงนะ

แปลกว่าถ้าสมมุติเขาบอกมันไม่รุนแรงไหมลงปอด
แต่ถ้านั่นหมายถึงว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว
แต่ถ้าคุณยังไม่ฉีดวัคซีนมันก็ยังบอกว่ามันยังรุนแรงอยู่
โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับไปครบทรงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับ
ก็กลับมาถึงเรื่องราวของ รปภมนตรี
ที่ไปล่วงละเมิดทางเพศหญิงคนหนึ่งนะครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยก็คือจับได้เรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับจับได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ

ใช่ครับก็คือก่อนก่อนที่จะมี การจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะครับ
คือก็เห็นว่ามีมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเหมือนกับเขาพยายามจะยิงปืน
ต่อสู้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือทางญาติพี่น้องก็บอกว่า
ก็เดี๋ยวกำลังนำตัวเข้ามาที่กรุงเทพ นะฮะ
สังคมแบบขำกันเยอะแยะมากมายถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่ารอพอคนนี้เนี่ยครับเคยมี คดีมาก่อน คดีมา แล้ว
เคยไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงคืออายุต่ำกว่าสิบห้าปี
หลังจากนั้นคือติดคุกไปแล้วก็ออกมานะครับ
พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปสมัครเป็นรอปภนะฮะ
ซึ่งการไปสมัครเป็นรอปภเนี่ยแน่นอนว่าพอไปสมัครที่บริษัทรับรอปภ
หรือว่าเป็นบริษัทที่เขาต้องแบบส่งรอพอไปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เช็คประวัติ เขาก็ต้องมีการไม่เขาต้องมีการตรวจสอบถูกไหมฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเข้าไปฝึกอบรมนะฮะไปอบรมไปเทรนต่างนานาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ต้องไปขอใบอนุญาตกับทางตำรวจนั่นคือที่นครบาน
หลังจากนั้นเนี่ยที่นครบานเขาจะมีการเช็คประวัติว่าชายคนนี้เคยต้องโทษอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดมีคดีเรื่องของ ข่มขืนกระทำชำเลาต่างๆนานาเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์เป็นรอปภเลย แต่คนนี้เคยทำแต่ดันหลุดเข้ามาเป็นรปภได้แล้วได้รับใบอนุญาตมา ค่ะ อืม
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเขาสงสัยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเอ่อการรับผิดชอบของบริษัทที่จ้างรปภนายนี้ด้วย
ว่าจะรับผิดชอบยังไงนะครับถึงแม้ว่า ทางบริษัทรปภจะบอกว่าอ๋อมันเป็นนี่นะอันนี้นี่นี่นี่นายมนตรีใหญ่กระโทกเนี่ยนะเห็นไหมฮะอ่า
ถึงแม้ว่าทางฝั่งของบริษัทรปภบอกว่าอ๋ออันเนี้ย ก็ในเมื่อทาง นครบาลเขาออกมาให้เนี่ยเขาก็คงจะไม่มีความผิด
จริงไม่ใช่คือหลายท่านที่เป็นฝ่ายกฎหมายเขาบอกเลยบอกว่ายังไงซะรปภคือคนที่อยู่ในบริษัทของคุณ คุณก็ต้องมีสิทธิ์คุณต้องรับผิดชอบ อืม
ไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่ไม่รับผิดชอบคุณต้องรับผิดชอบ วมไปถึงนิติด้วย ใช่เพราะว่าร
มันมีพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยพศสองพัน
เขาบอกเลยบอกห้ามรับบุคคลใดที่ต้องโทษคดีความผิดทางเพศ
เข้าทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
หากบริษัทรักษาความปลอดภัยไม่ตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
กับผู้ที่มาสมัครเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
คุณเข้าข่ายมีความผิดก็คือมีโทษคือจำคุกไม่เกินสามเดือน
ปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ยังไงก็ผิด คือเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
คือสิ่งที่ตามมาก็คือจริงแล้วคือไอ้ประเด็นที่ว่า

ประเด็นต้องย้อนกลับไปที่ทางฝั่งของนครบาล
ค่ะ ว่านครบาลเนี่ยปล่อยใบอนุญาตนี้มาได้ยังไง
ถูกไหมฮะบริษัทรอปภเขาอาจจะอ้างว่า
ก็ผมไม่รู้อะก็ในเมื่อ ในเมื่อตำรวจเขาปล่อยมา ตำรวจ

บริษัทรอปภเพราะว่าคุณจ้างรอพอคนนี้

แล้วที่ ที่สำ ถูกไหมฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ
คอนโดนิติก็ไปจ้างบริษัทนี้มาอีกทีนึง ถูก

อ่า เนี่ยนะฮะก็มันมันมี tower สองมีมีตึกสองตึกอะเนาะ

เวลาที่เขาจะไปทำบงทำบุญเนี่ยเขาต้องเดินผ่านตึกแรกออกมา
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเดินกลับเข้าไปเขาจะมักจะซื้อพวก เอ่อน้ำ
ซื้ออาหารซื้ออะไรไปฝากรอพอทุกครั้ง
เอากินนะพี่เนี่ยลุงกินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังก็ให้ไป
มันไม่ใช่แบบนั้นมันมันสร้างเรื่องขึ้นมา

คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาคือเขากลับมาที่คอนโด

เพราะว่าเขาลืมกุญแจเนี่ยเอาไว้กับเพื่อน อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยต้องให้ทางช่างของของทางคอนโดเนี่ย
ไปตามช่างข้างนอกมาให้มาสะดอกกุญแจให้
เสร็จแล้วรอปภคนนี้ก็มายืนคุมอยู่ด้วย
พอมายืนคุมอยู่เสร็จปุ๊บทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะฮะ
ไอ้ช่างเขาก็กลับไปแต่รอปภคนนี้

เดินกลับมาเสร็จปุ๊บมันก็มาเคาะห้องเขา
พอเคาะห้องเสร็จปุ๊บตอนแรกผู้หญิงเขาไม่ได้เปิดประตูให้
แต่มันตะโกนเข้าไปบอกว่าขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ

เพราะเขาไม่รู้คิดว่าจะต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ไปให้ใครอะไรไงหรือเปล่า

สักพักก็ยังเคาะอยู่อีกแล้วบอกขอเบอร์นะครับ
ผู้หญิงเขาก็ไม่รู้เขาเปิดประตูแง้มมาเสร็จปุ๊บมันผลักเข้าไปเลย

ไม่พอมันขับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกที่มีข่าวว่าไปถูกใส่กุญแจมือไม่มี

คือกุญแจมือรอพอถืออยู่จริงแต่ไม่ได้ใส่
คือเข้าไปเสร็จปุ๊บถือกุญแจมือแล้วก็ใช้เทปเนี่ยเทปไปพันสายไฟเนี่ยเหมือนจะไปปิดปากเขา
แล้วก็จะกุญแจมือไปใส่เขาเขาก็เลยบอกว่าอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้คือเขากลัวไง
เขาก็เลยประคองสติแล้วพยายามแบบทำให้สถานการณ์มันแบบดีที่สุดน่ะ
ก็บอกเออใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าเกิดว่าตะโกนหรืออะไรเงี้ยมันเขาอาจจะถูก ฆ่าก็ได้ เดี๋ยว ถูกฆ่าได้
เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นให้แบบป้องกันด้วยนะนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บพอมันล่วงละเมิดทางเพศเสร็จมันก็ เหมือนแบบว่าก็ก็เหมือนกับจะมีอีก
ปรากฏว่ามีมันมีวิทยุวอวิทยุขึ้นมา มาหาไอ้ไอ้ไอ้มนตรีเนี่ยมนตรีเนี่ยก็ตกใจ แล้วทางไอ้ปลายสายเขาบอกว่านี่อยู่ที่ไหนแล้วทำไมหายไปนาน อืม
เออลงมาได้แล้วนู่นนี่นั่นแบบหายไปนานมากอะไรอย่างเงี้ย อืม ทางมันก็เลยตกใจทางผู้หญิงบอกไปได้แล้วไปได้แล้วเขาเรียกแล้วไปได้แล้วอย่างเงี้ยไอ้
รปภคนนี้มนตรีมันก็จะเดินออกไปพอจะเดินออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้หญิงก็หยิบโทรศัพท์มันก็ถามว่าจะโทรไปแจ้งตำรวจเหรอ ผู้หญิงบอกอ๋อไม่ไม่ไม่แต่พี่อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะอย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกนะอย่างเงี้ย พอเสร็จปุ๊บรอพอก่อนออกไปมันก็หันกลับมาแล้วก็ยกมือไหว้บอกขอโทษนะครับแล้วมันก็เดินออกไปผู้หญิงก็เลยโทรไปตามเบอร์แรกที่เขาคุยกันอยู่อะคือไปหาคนที่เขา

ไปแจ้งคนร้ายเองคนร้ายมันก็เลยไหวตัวมันก็หนีออกมาตอนตีสองกว่า จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาก็มากันหลายคนเลยนะฮะ ส่วนตัวเพื่อนเองเนี่ยคนที่มาเนี่ยนะครับก็ คือพยายามจะขอขึ้นไปก็ไม่ให้ขึ้นสุดท้ายก็เลยตบหน้า ตบหน้ารปภไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย ไปทีหนึ่ง เอืม นี่ยครับ แล้วทำไมไม่ให้เขาขึ้นแต่มันก็เป็นเขาก็บอกนิติก็บอกว่ามัน
อ๋อเหรอ เออเขาบอกเขาทำงานลำบากมากอะไรอย่างเงี้ย

ส่วนหนึ่งทำให้มันหนีไปด้วย ค่ะ ค่ะใช

มันฆ่าขึ้นมาก็ได้ถูกต้องไหมล่ะ ก็ใช่ไง
ไปบอกตอนไหนพี่หนุ่มที่บอกว่านุ่งน้อยห่มน้อย
คือมันพูดเองมันไปบอกแม่มัน
คือหลังจากที่มันทำเรื่องไม่ดีเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็หนีไปสาแก้ว เออแล้วก็ไปที่บ้านแม่

เพราะมันไปเหมือนกับไปข่มขืนคนอื่นมา
เสร็จแม่ก็ถามไปทำทำไมไปทำอย่างนั้นทำไม
มันก็บอกว่าก็พอดีผู้หญิงเขาให้เดินไปส่งที่ห้อง

มันไปพูดอย่างนี้ให้แม่ฟังเสร็จแล้วมันก็ไปนอนที่บ้านเพื่อนมาอีกคนนึง
แล้วมันก็หายตัวไปตำรวจก็ไปตามจับ

แต่สิ่งที่หลายคนก็เป็นกังวลใจก็คือเรื่องว่า
ตัวรอปภเองเนี่ยอันนี้เป็นไม่รู้เป็นหนึ่งในกี่คนที่
เรียกว่าเป็นโจรอะ แล้วมันหลุดเข้ามามาเป็นรปภ.
คือตอนนี้มันทำให้รอพอที่ดีเขาก็มีนะ
รอพอที่ดีเนี่ยเขาก็ลำบากเลยเพราะว่าตอนนี้ที่คอนโดเขา
บางคอนโดเขาไม่ให้รอปภขึ้นตึกเลย
มันวุ่นวายไปกันหมดเลยตอนนี้เขาก็กลัวไปหมดเลย
เพราะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วรอปภเนี่ย
เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแม้กระทั่งผ่านการคัดกรองมาจากบริษัทรอปภแล้ว
ไม่พอไปผ่านการคัดกรองในการออกใบอนุญาตมาจาก

ตำรวจทางนครบาลอีกก็ยังมีหลุดออกมาแบบนี้
เขาก็เลยกังวลใจว่ามีหลุดมาได้หนึ่งคน

ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คุยกับทางนายกสมาคมรักษาความปลอดภัยเลย
เขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่ามันต้องมีหลุดออกมาแน่
ไม่งั้นเนี่ยเขาบอกถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนน้อย

คือประชาชนคนอื่นหวาดระแวงเหมือนกันว่า
ไอ้ส่วนไม้นั่นมันจะไปอยู่ตรงไหน
เหมือนกับไปซื้อรางวัลอะถูกรางวัลที่หนึ่งอะไอ้ใบลอตเตอรี่ใบนั้นจะ
อยู่ที่ไหน อ่าไปแจ็คพอร์ตที่ใครซึ่งมันไม่สามารถ จะไปแจ็คพอร์ตที่ใคร
เราเข้าไปคอนโดเรารู้สึกเราปลอดภัยแล้ว

มันก็คือบ้านเราอะอืม
นี่คือแบบข่าวคอนโดนี่ติดติดติดกันเลยเนาะ
ตั้งแต่บางนาตั้งแต่คนเสียชีวิตจนแบบว่า

วันนี้ได้หลายคนถ้าสมมุติใครตามไอจีนายแบบอะ

เขาจะลงรูปในแบบคนหนึ่งผมยาว
คือคนในโซเชียลเนี่ยก็ช่วยกันแชร์โพสต์
จากตอนแรกเป็นพวกกลุ่มในแบบด้วยกัน
เป็นพวกกลุ่มวงการแฟชั่นด้วยกันแล้วก็มีการแชร์โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โดยระบุข้อความว่าฝากถึงผู้ที่เห็นตัวน้องช่วยแจ้งพิกัดหน่อย
เนื่องจากน้องหายตัวไปติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็ขอร้องว่าอยากให้โทรมาเพื่อแจ้งข่าวจริงไม่ใช่มาถามเหตุการณ์
เพราะทุกคนกำลังเป็นห่วงน้องอยู่นะครับ
ปรากฏว่า โทรไปหาที่หอพักทราบว่าป้าที่หอพักเนี่ยเห็นน้องเนี่ยมานอนอยู่
มานั่ง นั่งเล่นอยู่ข้างล่างอะคือนั่งเล่นอยู่ข้างล่าง
บอกให้ขึ้นห้องเนี่ยน้องก็ไม่อยู่แล้วอีกวันป้าเขาลองไปเคาะประตูห้องดูว่าอยู่ป่ะ
ห้องฮะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าน้องอยู่ไหน
สีเขียวตัดเหลืองกางเกงทรงคาโก้ขายาวสีเขียวทหารนี่ก็ตรงกับที่น้องเขามีอยู่เลย สวมถุงเท้าสีดำฮะส่วนอีกศพ เป็นศพผู้หญิง ศพผู้หญิงเนี่ยลอยคว่ำหน้า
เสื้อยืดสีดำท่อนล่างเปื่อยฮะมือซ้ายทาเล็บสีดำ
แหวนที่นิ้วแล้วก็สวมกำไรข้อมือส่วนที่ข้อขวาเนี่ยมีเชือกสีดำมัดเอาไว้ด้วย
แต่เนื่องจากไม่สามารถนำขึ้นฝั่งได้จึงประสานชุดประดาน้ำมูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชเข้าตรวจสอบ
เพื่อจะนำเรือจุงร่างทั้งสองเนี่ยขึ้นฝั่ง ปรากฏตรวจสอบไปตรวจสอบมาศพผู้ชายเนี่ยแน่นอน
ค่อนข้างจะแน่นอนว่าเป็นนายแบบนะครับแล้วก็พบบัตรผู้ป่วยโรงพยาบาลศิริราช
ระบุชื่อเลยนายกุลพัฒน์อายุยี่สิบหกปีพบทรัพย์สินอยู่ในตัวครบเลยนะฮะ
โทรศัพท์มือถือหูหูฟังแอร์พอร์ตพระเหลี่ยมทองกระเป๋าสตางค์เงินสดอีกจำนวนหนึ่ง
เบื้องต้นก็เดี๋ยวจะต้องส่งศพเนี่ยไปที่สถาบันนิติเวศ
โรงพยาบาลศรีราชเพื่อรอญาติมายืนยันตนอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้ก็มีการเจอกันแล้วแน่นอน
อ่าแต่คนนี้เจอสองศพเลยแค่นั้นเอง ครับ ก็สำหรับนายบนตรีเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่เป็นรปภนะฮะล่าสุดเนี่ยเขาก็เปิดปากนะครับบอกว่ามูลเหตุจูงใจมา
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับแอบชอบผู้หญิงคนนี้แล้วในวันเกิดเหตุแล้วไปก่อเหตุเนี่ย
เสพยาบ้าไปสองเม็ด น่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอพอผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอ่อ
ให้ช่างมาแก้เรื่องของกุญแจเรียบร้อยกุญแจประตูเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เดินกลับไปแล้วก็บอกเขาทนไม่ไหว
ก็เลยกลับมาแล้วมาเคาะเรียกพอผู้หญิงประตูเขาผลักเข้าไป แล้วก็ยืนยันไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิง
แต่ขู่ว่าจะใช้กุญแจมือ อ่า เนี่ยนะฮะก็ ล่าสุดที่เปิดปากมาแบบนี้ครับ อืม อืม
แล้วมันใช่เรื่องเหรอ สรุปยาบ้า ใช่ไหมก็เหมือนกับน้องเต้ยที่เสียชีวิตไปน้องหนุ่มเนาะ ก็ก็นี่ไง
ก็น่าสงสารมากนะเธอ จริงในคอนโดทั้งนั้นเลยอะ ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนก่อน
น่าสงสารกว่าเพราะว่าไม่น่าจะตายนึกออกป่ะเพราะเอิญจุดไปตัดตรงเส้นเลือดอะ
ที่สุดตายอะ อืมนะอ้าวโอเคไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ประหลัดอบตป่างิ้วนะฮะก็แจ้งมาแล้วนะครับ
บอกกลมคลิปกินเลี้ยงฉลองในสำนักงานเผยนะฮะ
แค่ลองไมค์กันเท่านั้น ลองไมค์ อะไรนะ ลองไมค์
ลองไมค์ นี่นะฮะ เออ ลองไมค์มีโต๊ะ
เขามีการแชร์คลิปวีดีโอการกินเลี้ยงภายในสำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทองครับ
พร้อมกับโพสต์ข้อความระบุว่าฉลองปีใหม่
ใครใครเขาก็ทำกันแต่ฉลองในห้องกองคลังบนสำนักงาน
มันชิลไปไหม มันผิดกฎหมายเข้าใจตรงกันนะ
ล่าสุดครับนายอมรินทร์อิ่มเอมท่านก็เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้ว
ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่า
น้องที่ทำงานเนี่ยเขาได้สอบบรรจุเป็นพนักงานราชการ
แล้วก็ได้ไปจัดการเรียกเป็นงานกินเลี้ยงกันที่ข้างนอก
ในช่วงเย็นเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาที่สำนักงาน
เพื่อทำการเก็บของกลับบ้านพร้อมกับหิ้วสิ่งที่เห็นอยู่ในภาพ
ติดมือเข้ามาด้วย อ่า อ๋อหิ้วอาหารมา
ก่อนจะมาพบกับน้องอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังจัดซ้อมทดสอบเครื่องเสียงอยู่ที่สำนักงาน
มาเจอเขากำลังซ้อมทดสอบที่สำงานอยู่
เรื่องต้นมีการพูดคุยมาเรียบร้อยแล้วส่วนน้องคนนั้นได้ลาออกจากที่ทำงานไปแล้ว
โอ้โหหลายเพลงด้วยนะลองนานมาก ลองใหม่ จ้ะ ถ้าลองคนเป็นฮัลโหลฮัลโหล test test ก็นี่ไง
นี่ร้องมาเป็นเพลง ก็ทางประหลัดองค์การเนี่ยเขาบอกมาเขา

แล้วก็มาเจออีกกลุ่มนึงกำลังลองไมค์กันอยู่ ค่ะ
คือเป็นการรองไมค์สู่ที่สำนักงาน

ภา ว่างั้นเขาลองไมค์อยู่
ฟังเสียงทางคุณพี่อมรินเขาหน่อย
เจ็ดวันอันตรายเข้ามาอบตพอดีแล้วก็ก็เลยมาช่วยกันดู
เครื่องเสียงเพื่อเตรียมจะประชุมสภาก็เลยนั่น จังหวะพอดีว่าแล้วก็มีพวกเจ้าหน้าที่อะไรที่ยังอยู่เขาอยู่นั่นก็พอดีว่าน้องเขามาออกมา
มาลาพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาย้าย ก็แต่ว่าถามว่ามีจัดเลี้ยงในสำนักงานไหมอะมันไม่มี
พอดีว่าเขาไปกินกันข้างนอก ถึงกลับมา

ก็ไม่รู้เขาบอกไม่มีการกินกระเลี้ยงข้างใน
เขากินข้างนอกก็ดีนเมื่อกี้เขาพูดใช่ป่ะ

เขากินข้าวเขาไม่ได้กินเลี้ยง

เขากินข้าวเขาไม่ได้กินเลี้ยง

หรือไง

เราก็ต้องเชื่อตามที่เขาพูดมาอย่างนั้นนะ

รัฐบาลเผยมาตรการแก้ปัญหาเรื่องของราคาหมูแพงค่ะ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เขาก็มีการเผยถึงแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องของราคาหมูแพง

หารือกันออกมาได้ข้อสรุปเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นมาตรการแบบเร่งด่วนจริงๆอันนี้ห้ามส่งออกหมูมีชีวิตไปต่างประเทศเป็นเวลาสามเดือนเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะหกมกราคมไปจนถึงวันที่ห้าเมษายนเพื่อที่
จะมีการเพิ่มปริมาณสุกรในประเทศไทยให้มันมีจำนวนมากขึ้นน่ะนะคะ ค่ะพี่ ต้องเพิ่มปริมาณนิดนึงเพราะว่า ไม่ให้ไม่ให้ออกไปต่างประเทศ คือจริงๆตัวเลขเบื้องต้นในปี ไม่ให้ออกไปนอกบ้าน ในประเทศ
มีการเลี้ยงหมูเข้าสู่ตลาดประมาณสิบเก้าล้านตัว
มีส่งออกอยู่ที่หนึ่งล้านตัวนะคะ
ส่วนการช่วยเหลือด้านราคาอาหารสัตว

ปัญหาเรื่องของหมูแพงมาจากเรื่องของ

แล้วก็ตัวเวชพันธ์ยาต่างที่ใช้รักษาด้วยนะคะ
เขาบอกว่ามีการช่วยเหลือด้านราคาอาหารสัตว
โดยเฉพาะส่วนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
อย่างเช่นมีการงดเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมหรือภาษีค่ะ
การจัดสินเชื่อพิเศษของทกศ.
เพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข
แล้วก็กลับมาเลี้ยงใหม่ได้ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ตึงราคาจำหน่ายที่เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับต้นทุนที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการเร่งสำรวจภาพรวมสถานการณ์การผลิตสุกร
เพื่อกำหนดพื้นที่เป้าหมายแล้วก็มาตรการที่เหมาะสม
พร้อมกับมีการเพิ่มกำลังการผลิตแม่สุกรทดแทนนะคะ
โดยให้เกษตรกรใช้สุกรขุนตัวเมียมาใช้ทำพันธุชั่วคราวก่อน
เพราะว่าตอนนี้มันต้องเร่งผลิตพันธุ์ให้มีหมูออกมาเยอะอะค่ะ
กำหนดโซนเลี้ยงแล้วก็ออกมาตรการบังคับใช้อย่างเหมาะสม
แล้วก็จะมีการเร่งรัดการวิจัยพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคด้วย
ทีนี้ถ้าเป็นมาตรการระยะสั้นล่ะ
ก็จะมีการส่งเสริมการผลิต ข้าวโพดเลี้ยงสัตว

ปกติเนี่ยข้าวโพดเนี่ยถ้าจะเลี้ยงนะพี่นะ
ลูกข้าวโพดเนี่ยก็คือจะใช้เวลา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังจากปลูกนะคะ
ถึงจะเก็บเกี่ยวออกมาทำเป็นอาหารสัตว์ได้เนี่ย
เพื่อที่จะทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ

แล้วก็มีการขยายกำลังผลิตแม่สุกร
สนับสนุนศูนย์วิจัยและบำรุงสัตว

แล้วก็เครือข่ายคู่ขนานกับฟาร์มเกษตรกรภาคเอกชน

แต่ว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา
เกษตรกรที่เป็นบอกว่าผู้เลี้ยงหมูรายย่อยหรือรายกลาง
บางทีแบบหยุดเลี้ยงกันไปหมดเขาไม่ไหว
ถ้าสมมุติวิถีชาวบ้านจริงไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าเรื่องของอาหารแล้วก็ยารักษาอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
จะมีการผลักดันยกระดับมาตรฐานฟาร์มของเกษตรกร
เพื่อป้องกันโรคระบาดนะคะก็มีการปรับปรุงกันไป คือ
เชื่อมั่นว่าราคาหมูจะกลับมาสู่สภาวะปกติได้
ในระยะเวลา จริงเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักสี่เดือน หกเดือน
แต่ถ้าก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะครึ่งปีหกเดือนกว่าจะกลับมาได้
เขาบอกเดี๋ยวจะไปแพงสุดพีคสุดเนี่ยตอนตรุษจีน
เพราะฉะนั้นโอกาสที่หมูจะไปเป็นเห็นไหม
ตอนนั้นเราเถียงกันอยู่พี่บอกแล้วมันจะต้องขึ้นไปสองร้อยกว่าบาท
แม่นี่มันพอกับค่าแรงขั้นต่ำเลยนะ
ก็หมูโลหนึ่งเดี๋ยวมันจะต้องจบตอนตรุษจีนเนี่ยเขาบอกอาจจะทะลุ
เราซื้อหมูได้แค่โลเดียวนะค่ะ หมูโลหนึ่งกินได้กี่คน โอ้
ร้อยเก้าเก้าอ่า
ร้องเรียนกันนะบางร้านขอขึ้นราคาเขา
เข้าใจขึ้นราคาบุฟเฟ่เนาะแต่ปรากฏว่าเป็นบุฟเฟ่เนื้อว่ะ เออเขาถามว่าเนื้อเนื้อร้าน เดี๋ยวอ๋อเนื้อขึ้นราคาด้วย
กันเยอะแบบว่ามีคนพูดถึงกันเยอะมากเมื่อกี้ก่อนที่เข้า
รายการของเรานักข่าวเขาก็อ่านเขาไปวันนี้มาอีก
คู่รักต่างวัยแอบรักพี่เขาตั้งแต่ปสี่ว่ะ

เดี๋ยวกลับมานะฮะ
ผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษพรีเมียมออร์แกนิกผ้านุ่มหอมอ่อนโยนจากธรรมชาติ หนุ่มไปเข้าห้องน้ำ แป๊บ นึงก่อนเดี๋ยว ฉันไม่อยากจะทรมานนาง เรื่องของเรื่อง เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งก่อน

ความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย
โอ้โหแล้วเดี๋ยวนี้เรื่องของวัยนี่บอกเลยว่าไม่เป็นอุปสรรค
เขาบอกตัวเลขเลิกมักมันได้แล้วเม
อย่างถ้าสมมุติบอกว่าเราเนี่ยหยุดนับอายุตั้งแต่อายุ
สิบห้าเนอะสามสิบด้วยกันเลขสามปุ๊บก็เลิกนับแล้วอะ

เพราะฉะนั้นที่เหลือเราก็ประคองไงให้มันใหญ่เย็นไปมากขึ้น

หลังจากที่มีข่าวคู่รักต่างวัยสามสิบปี

เพราะแม้กระทั่งช่างผมฉันกับเลขาฉันยังรักกันได้เลย

เวลาที่แม่ของไอ้ไป๊เจอปุ๊บก็ต้องสวัสดีแฟน

พี่ก้องกับไปพี่ก้องกับไปไม่ใช่พี่รุษ กันว่าแต่งงานทีได้ได้

คือตอนนั้นไปโดนไล่ออก
เห็นอกเห็นใจกันไปก็เลยเกิดความรักกันเธอ
พี่ก้องนี่เป็นช่างทำผมประจำของพี่มดนะ

หมอก็จะบอกว่าเธอจะได้แฟนแก่

ฉันไล่นางออกไปหกเดือนเมตอนนั้นไง
นางก็เลยแบบว่าไปเห็นอกเห็นใจรักกันเถอะ

สิบเจ็ดปีแล้วอันนี้เท่าไหร่ครับสามสิบปีโอ้สามสิบปีก็โอเคโอเคไหม

สิบกว่า แต่แม่ยังได้เพราะแม่หน้าไม่แก่แม่ยังหน้าสวยอยู่แบบ
เอาตัวถ้าหนูไม่รู้จักแม่หนูคิดว่าแม่สักสามสิบเอ็ดสามสิบสองแบบสามสิบต้นๆอย่างเงี้ย
หมอเก่ง คือผู้สื่อข่าวเนี่ยเขารายงานเลยฮะนายวุฒิชัย
อายุสิบเก้าปีสิบเก้าปีอยู่ที่สกลนครจ้ะ
เปิดเผยว่าตั้งแต่ปสี่จนมาถึงปัจจุบันนะ
ก็มาช่วยงานทั่วไปในบ้านของนางจันลาคุณจันลาเนี่ย
อายุห้าสิบสอง เนี่ยห้าสิบสองปีนะกับน้องอายุสิบเก้าแล้วก็จะไปออกไปหาปูหาปลาด้วยกัน
มันก็ยิ่งรู้สึกอบอุ่นตนเนี่ยจึงบอกนางจังลาว่าแอบมีใจมาให้ตลอดเลยนะ
ก็เลยขอคบหาดูใจ
สินสอดเนี่ยเป็นเงินหกพันบาทฮะ

ที่หามาจริงเขาบอกเขามีหกพันเนี่ย

น้องผู้ชายเนี่ยแอบชอบตั้งแต่อายุ สิบ ขวบอายุสิบขวบ

อายุห่างกันสามสิบปี

เพราะทางครอบครัวก็ไม่ได้ปิดกั้นนะฮะ
ส่วนบางคนที่มองว่าคบหาเพราะเงินหรือเปล่า

ขอแค่ใจเรารักกันก็พอ
นั่นฝ่ายหญิงบอกอย่างนั้นเถอะ

บางคนก็ว่าดีบางคนก็อิจฉา
ใช่ต้องมีอิจฉาเหรอแม่

ซึ่งตนก็ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมาย
มีแต่คำพูดมีแต่ความดี
ที่มอบให้กันเราไปฟังสักนิดนึงค่ะ

ก็บอกว่าเงินยาวค่ะ

สูญเสียไป เขาก็ก็จะอยู่ไปสักก้อน
จนกระทั่งว่าตกลงบอกว่า
ถ้าแม่เสียไปแล้วก็โอเค

อยู่ไปนี่จะเลิกไปบ่ได้

หรือว่าช่วงนี้มันมีการแบบว่ารักต่างวัยเยอะ

บอกกูก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นคือก็ไม่ได้ชอบขนาดสามสิบสี่สิบ แต่แบบ ถ้าสมมติสักสิบกว่าเนี่ยอาจจะชอบสักสามสิบยี่สิบกว่ากว่า ยี่สิบไปเป็นไปได้ นึกออกป่ะ ไม่ ได้ห่างขนาด นั้น อ่า คล้ายๆกับว่า puppy love เนาะอาจจะแบบคนนี้เออพี่
คนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่โลกมันเปลี่ยนไปป่ะ เอออายุสมัยมันเปลี่ยนไป มันก็มีตั้งนานแล้วอาจจะทุเมื่อก่อนเราเห็นเนาะผู้ชายอายุเยอะๆไปขอสาวแต่งงาน เด็กๆอย่างเงี้ย เออนั่นเราเข้าใจ ที่อายุ น้อยๆอันนั้นน่ะ
แต่พอหลังสังคมมันเปิดกว้างขึ้นมันก็เห็นแบบอะอย่างพี่พี่เมย์เขา
อ่าตอนนั้นในเรื่องน่าจะสิบประมาณเกือบเกือบสิบปี แต่ว่า แต่ว่าตอนนั้นที่ที่เล่นอะพอเวลาเป็นเด็กอะค่ะใน อืม อะไรก่อน
ชุติมาล่ะ เอชุติมาฉันบอกเธอไม่อายแม่เขาเหรอเอ ฉันถามเอเอ แล้วเอเนี่ยตั้งแต่เป็นนางเอกนะ เออนาง พี่เอเขาก็ happy เขากระชุ่มกระชวย
มีแฟนตั้งแต่เป็นนางเอกเล่นละครช่องเจ็ดอะเอ๊มีแฟนนู้นเธอมสี่

ทุกวันนี้เอ๊แก่กว่าแม่น่ะ

แอนจะเกือบสามสิบกว่าสิบสามสิบกว่า

สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดอ๋อห่าง สามสิบเอ็ด

แม่ของแม่ก็ได้นะเอชุติมาเนี่ยเอาจริง

คุณนายเอ๊ซึ่งนางจะอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างนี้

ฉันรู้สึกว่าเมื่อก่อนมีคนมาคนอายุเยอะมาหา
หล่อไหมก็หล่อเพราะว่า
เขามีความกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างนี้พอเวลาเป็นเด็ก
ว่านางมีเอเนจี้ในการทำงานนางกระชุ่มกระชวย
แล้วก็บอกการที่แบบว่าเอ๊ะแล้ว

ฉันก็ต้องทำไงก็ได้ให้เราแก่น้อยลงที่สุด
ใช่ไหมล่ะใช่การมีแฟนเด็กก็ดีเหมือนกัน
แต่ตอนนี้คือกลายแบบหลายคนก็มีแฟนเด็กอะไรอย่างนี้

ความรักสีสวยงามใช่ไหมคะ ใช่

ใช่เดี๋ยวนี้อยู่กันถ้ามีความสุขก็เอาเถอะ
อืมนะเอ้าไปดูเรื่องนี้ค่ะ
พี่ถ้าเป็นพี่พี่จะซื้อไหม ตดอัดขวดอะ ตดอัด
บ้านฉันเคยเห็นคนเขาขายกันเออซื้ออากาศมานั่งดมดีกว่า

คือสาวสาวขายตดในขวดรายได้ดีนะคะรายได้หลักล้านนะคะ
แต่ว่าเกือบสู่ขิตนะจ๊ะเพราะว่าขายดีมากตดเยอะจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ

หลังจากเป็นกระแสในโลกโซเชียลมาสักระยะหนึ่ง
กับการขายตดในขวดโหลที่ทำเงินได้ สามหมื่นแปดพัน ปอนด์
หรือว่าราว๑ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทต่อสัปดาห์
จนทำให้สเตฟานีแมตโตสาววัย สามสิบเอ็ด ปีนะคะเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก
ต่อมาสเตฟานี่ถูกนำตัวไปที่ห้องฉุกเฉินด้วยอาการเจ็บหน้าอก
ซึ่งเธอคิดว่าน่าจะเป็นอาการหัวใจวายเนื่องจากว่าผายลมมากเกินไปนะคะ
จึงประกาศยุติการทำธุรกิจนี้แล้วเพราะว่าถึงมันจะทำให้เธอประสบความสำเร็จ

มันบังคับจนมันไม่โอเคแล้วไงมันต้องมีปัญหาต่อสุขภาพแล้วค่ะพี่เมย์เนี่ย
บังคับให้ นั่นน่ะสิมันบังคับยังไงอะ มันตดได้ขนาดนั้น

สมมุติถ้าเกิดจัดส่งทุกอันเราเราไลฟ์ขายอย่างเงี้ย
กรุงเทพเราส่งไปเชียงใหม่ส่งไปปัตตานีมันจะอยู่ได้นานขนาดนั้นเหรอ?
มันขายได้เพราะคนอาจจะอยากรู้ว่าแบบ
มันอยู่ในกระป๋องได้มันมีกลิ่นจริงเหรอหรือมันเป็นยังไง
กลายเป็นว่าอยู่ในโหลคนก็เลยซื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาจะแยกออกไหมว่ากินอะไรมากระเทียมหรือ

แม่ต้องลองสิ
ผสมกับน้ำหอมมาดามฟินแม่ไปไง

คนเราอย่าเพี้ยนกันให้เยอะนักเลย
จริงทุกวันนี้เอ้าเราไปอีกหนึ่งข่าวตอนนี้

คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็จะมีความเฮียนที่นู่นที่นี่เกิดขึ้น
วันนี้ฮะที่ปราจินบุรีที่บ้านโนนตะแบกเนี่ย

มีบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยปลูกไว้แต่ไม่ได้อยู่
จึงปล่อยให้ลูกให้หลานเนี่ยมาอยู่แทนจู่ฮะลูกหลานที่อยู่เนี่ยกลับเจอกับสิ่งอาถรรพ์
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาประกาศขายเลยนะครับ
โดยหลังจากที่ประกาศขายเนี่ยเจ้าของบ้าน คือขายบ้านหลังนี้ปุ๊บ
แปลกเราควรจะดีใจถูกต้องไหม แต่ขายบ้านหลังนี้ปุ๊บ ค่ะ
เดินไม่ได้ว่ะเม ล้มป่วยเลยเดินไม่ได้
โดยบ้านที่ปลูกไว้เนี่ยเป็นบ้านสองชั้นมีเสาเก้าต้นมีเสาหนึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเสาไม้ตะเคียนทอง
ซึ่งเขาน่าจะเชื่อว่าเอาละเสาไม้ตะเคียนทองเนี่ย น่าจะมีแม่แม่ตะเคียนเนี่ยอยู่
บนแม่ตะเคียนว่าขอให้นางหายปวดแล้วก็จะทำบ้านให้อยู่ใหม่นะฮะ
หลังจากบนไว้ปุ๊บ ก็หายก็หายป่วยจริง ก็หายป่วยจริงเลย
ต่อมาอาจารย์เริงยมทูตนะครับเป็นหมอศัยศาสตร์ชื่อดังเนี่ยแห่งบ้านโคกสว่างเนี่ย
ก็ได้มาทำพิธีอันเชิญแม่นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในเสาตะเคียนเนี่ยนะครับ
บ้านเลขที่นะฮะหกสิบเก้าหมู่แปดตำบลย่านารีมอำเภอกบินบุรีเนี่ยไปอยู่บ้านหลังใหม่
โดยมีนางสงกาอายุหกสิบห้าปีนะฮะแล้วก็นางจงกลเนี่ยชมภาศาสตร์อายุห้าสิบแปดปีสองสามีภรรยาเนี่ย
บ้านหลังใหม่อาจารย์เริงเขาก็ได้ทำพิธีเชิญแม่นางตะเคียนสองนางเลยนะ
คือแม่นางจำปาศักดิ์กับแม่นางพับพึงทองเนี่ยไปอยู่บ้านเลขที่ใหม่
สิบเจ็ดอุ้ยเลขสวยเว้ยเราไปฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งฮะ อยู่ข้างบนเลยเมื่อกี้
คือปลูกแล้วพวกน้องมันอยู่มันนอนไม่ได้มัน
มันอะไรล่ะมันคล้ายมากวนมาหยอกไปอย่างนั้นนะ
แล้วเราเรารู้ได้ไงว่าตรงนี้คือเป็นเสาตะเคียน
เขาฝันบ่อยเขาก็เลย เข้าเข้าฝัน
เข้าฝัน นั่นแหละพอพอเขาปลูกบ้านของเขาเอง
แล้วเขาก็เลยไปเข้าฝันเข้าฝันผัวเขานะ
เขาฝันไปนั่งร้องไห้อยู่ปลายเตียง
เออกลัวจะไม่มีบ้านอยู่
เอาล่ะแน่นอนตอนนี้เขาจะต้องหนึ่งจุดทูปเนาะ
จุดทูปแล้วมีตัวเลขแต่เวลาจะย้ายบ้านขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
เขาต้องจุดประทัดกันประทัดเพื่อเอาเลิก
เอาชัยวันนี้ย้ายแม่ตะเคียนมาอยู่ใหม่นี่นี่นี่
เขาก็เลยไปดูเลขหางประทัดกันค่ะ
หนึ่งแล้วก็เก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้า

ธีแล้วก็หางประทัดไปเสี่ยงโชคกันเนาะ
ไม่ใช่แค่พูดคุณแม่พูดปั๊บเลขนั้นซื้อไม่ได้เลยค่ะ

ไม่เห็นจะนะแต่ฉันว่าง วดนี้เขาบอกตาม
วันนี้น่าจะตามนะเพราะว่าจะออนแอร์อาทิตย์นี้เนาะ

เคครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
กลับมากับข่าวใส่ไข่กันฮะ

วันนี้มีอีกหนึ่ง แต่งงานอะ

เมาส์สนั่นพระเอกดังเตรียมวิวา

ทำเอาหลายหลายต่อมเผือกเริ่มทำงานกันเลย
เมื่อมีข่าวเมาส์เป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับงานวิวา
โดยเล่าว่าคู่รักดารา คู่หนึ่งที่คบหากันมานานพอสมควร
คำใบ้มีอยู่ว่าฝ่ายชายคือพระเอกดัง
ฝ่ายหญิงคือสาวนอกวงการว่ะ

แรงข่าววงในเมาส์มอยว่ากำลังจะเตรียมตัวไปงานแต่งของทั้งสองคนแล้ว

แต่เมื่อเข้าไปส่องในโซเชียลของทั้งคู่
ก็ยังไม่มีฝ่ายไหนโพสต์เกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงาน
แล้วก็เมื่อย้อนคำสัมภาษณ์ของฝ่ายชายบอกว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยยังไม่รีบ
แต่ก็แต่งกับคนนี้แหละร้อยเปอร์เซ็นต์

คู่ไหนก็แล้วแต่เราแสดงความยินดีไปด้วยเลย
เขาจะมีงานวิวาเนอะ

คู่ล่าสุดก็สาวนอกวงการเหมือนกัน

เขาก็มีมีฟิลล์นี้นะว่าเขาอยากจะแต่งงานเนอะ ใช่

มีแบบจัดเซตอะไรเราจะแบบลุ้นด้วย
ลุ้นตลอดใช่ใช่ใช่ น้องจะเขียนเซเยสเปล่า

แล้วตกลงมือถือเป็นยังไงคะคนอยากรู้มาก

ไม่เขาบอกว่าทำไมพอเป็นมือถือจากพี่หนุ่มให้แล้ว

เพราะนางเป็นคนที่จำกระเป๋านางหลุยใบแรกที่นางซื้อให้ฉันน่ะ

หนุ่มเนี่ยจำทุกอย่างที่เขาให้พี่เลยนะ

ทุกอย่างเลยที่อะไรที่ได้คู่กันมา

กระป๋องสีไว้สมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วได้ก็คงจะเก็บ

ตอนแรกมันตกเรื่องฉันก็เลยอารมณ์เสียเขาเครื่องต่อไงเธอ ไม่เครื่องทำไมครับ

เออก็ใช้ไว้บนรถแล้วก็ตกปุ๊บ
ไม่แล้วข้อมูลข้อมูลอันเก่าเก็บไว้หมดยัง
ไอ้คราวแป๊บเดียวค่ะหนูเดี๋ยวนี้เก้าสิบเก้าบาท
เก็บไว้หมดแล้วใช่ไหม เก็บค่ะ โอน

ไม่ทันพี่หนุ่มเลยไม่ได้ซื้อให้เลยดูสิ
ไปย้อนไปหาคลิปเจอแล้วตอนนั้นคุณแม่บอกว่าอยากเล่น
ขับเฮาส์พี่หนุ่มก็เลยซื้อให้นั่นนี่นี่นั่น
ว่าจะรักษาดีแล้วก็แตก
แตกสิไว้บนรถไงโมแต่คุยคุยคุยคุยกับช่างแล้วก็
แล้วพอลุกลงมาปุ๊บแล้วก็เราขยับรถปุ๊บแตกเหยียบอีก

ไป ภรรยาคุณบีมหน่อยสิ
ภรรยาคุณบีมกวีค่ะเขาเจ็บใจมาก
ถูกมือดีมาจงใจแฮ็กไอจีลูกเขา
ไอจีทั้งเฟซบุ๊กเลยนะคะ

เมื่อถูกมือดีแฮ็กไอจีแล้วก็เพจเฟซบุ๊คของลูก
สำหรับคุณออยอธิพรภรรยาของคุณบีมกวีนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคุณออยเองก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับเรา

ดีที่ มีสาย รุ้ง คอยประกบช่วยทุกอย่างไอซ์สายน้ำป้าปุ๊กคอยกระจายข่าวให้คนมาช่วยกัน report นะคะแล้วก็คุณสามีที่คอยประสานงานหลังบ้านให้ จริงๆเนี่ยมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาด้วยนะคะคุณออยบอกโอ้น่า รักจังเลย เด็กแฝดอืม
ตอนที่มีคนพยายามจะแฮ็กเนี่ย

เขาใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที

อยตั้งพาสเวิร์ดที่ไม่คิดว่าใครในโลกนี้จะคิดออกเลยนะ
เขาตั้งใจจะเจาะลูกเลย

แล้วเราทำอะไรไม่ได้เขาเข้าไปปวดหมดเลย
ต่อมาเนี่ยได้โพสต์แจ้งกับทางแฟนคลับเพิ่มเติมนะคะ

ออยยังไม่กลับมาทำงานได้ปกตินะคะ
โปรไฟล์ของออยถูกเปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้

ส่วนเพจของออยและอื่นกลับมาแล้ว

อันนี้คุณออยก็ฝากแจ้งไปด้วยนะคะ

ครับอย่างคุณแม่ไงอย่างที่โดนแฮ็กตอนนั้นเกือบล้านแล้วเนอะ
ไปดูคุณเบลล่าใช่ไหมอันนี้ นางเอกซุปตานะครับ
อยู่กับคุณไงขอบคุณครับ มาอยู่นี่หมด
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเบลล่านะครับก็ได้รวมตัวกับเพื่อนครับ
กระเป๋าเดินทางไปพักผ่อนไกลนะถึงประเทศสวิต
แล้วก็จะมีแฮชแท็กสวิตช์ที่ไม่ใช่ปลั๊กไฟ
ล่าสุดนะฮะคุณเบลล่าเนี่ยก็ ลาเมืองในฝันแล้ว

หลังจากพักผ่อนอย่างเต็มที่กลับมาก็ขอลุยงานเต็มที่
นี่เบลล่ารานี
นางไปสวิสก็มากับผู้จัดการนางใช่ไหม

รู้ว่าเขาลงทะเบียนมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

เหมือนไปต่างประเทศมาแล้วก็คือใครจะลงทะเบียนทันเขาก็จะขอกักตัวอีก
ใช่ส่วนใหญ่คนที่กลับมาเท่าเห็นที่พี่น้องในวงการบันเทิง
เขาก็ขอกักตัวยังไม่ได้กลับมาทำงาน

โอเคนะครับเดี๋ยวพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
วันนี้ไทยรัฐของเราก็มีดีเบตกัน
ก็เรียกได้ว่าคึกคักพอสมควรนะ

ใช้คำว่าผู้สมัครทุกคนเนี่ยเนื่องจากเป็นเขตจตุจักร

เขตจตุจักรเขตหลักสี่นะฮะเขตลาดพร้าวด้วย
ก็จะได้มีโอกาสเลือกตั้งแทนคุณศิระเจนจาคะ
ซึ่งหลายคนเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ
เพื่อไทยก้าวไกลก็ส่งลงเรารู้อยู่แล้ว

นะครับ คุณอัธวิทย์นี่ก็คือเป็นสสเดิมอยู่แล้วถ้าสมมุติ
เมื่อก่อนอยู่ประชาธิปัตย์คุณหนุ่มเมื่อก่อนคุณอัธวิทย์อยู่ประชาธิปัตย์
เพื่อไทย สุรชาติ เพื่อไทยเนี่ย ก็เป็นเจ้าของพื้นที่เดิม
เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะคุณสุรชาติเทียนทองเนี่ยเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมตรงนี้เลย
ก่อนที่คุณศิระจะชนะไปครั้งนี้นะครับพักยุทธศาสตร์ชาติคุณกุลัต
อันนี้แหละใหม่หน้าหน้าใหม่จริง แล้วก็มีพรรคไทยศรีวิไลคุณรุ่งโรจน์
อันนี้ก็ใหม่ เบอร์ห้านะฮะนี่คือได้เบอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
พรรคก้าวไกลคุณกรุณพล นะฮะหมายเลขหกนะหมายเลขเจ็ดนะฮะ ใช่
ก็เป็น มาดามหลี นะฮะเป็นภรรยาของทางคุณศิระนะครับคุณจรัญรัตน์
แล้วก็สุดท้ายนะฮะพรรค พรรคครูไทยเพื่อประชาชนคุณเจริญชัยสิทธิ์
นะฮะเราจะเห็นว่าหลายหลายพักเนี่ยอย่างพักก้าวันนี้คุณกรก็มาเอง
เปิดตัวผู้สมัครเนี่ยคุณอัธวิทย์ก็คือเอาล่ะมาพร้อมกับคุณกร
คุณอัธวิทย์เขามีการบอกว่ามั่นใจชนะเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรด้วยนะบอกเลย
เพราะอะไรวันนี้คนก็เลยตัดดูสองอย่างกรุณพลเพชรกรุณพลเองถือว่าหน้าใหม่
บางคนบอกอ้าวแล้วเพชรกรุณพลเนี่ยจริงแล้วจะจะรู้พื้นที่หรือเปล่า
เขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะบ้านเขาอยู่ตรงนั้นมานานแล้วเขารู้มานานแล้ว
เพราะเขาเปิดร้านอาหงร้านอาหารอยู่แถวคลองประปามานานแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสุรชาติเตียนทองเองนะ ก็เป็นเจ้าของพื้นที่มานานพอสมควร
สิ่งที่น่าจับตามองกันเนี่ยเอาล่ะอัธวิทย์ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่
เพราะอย่างที่เรารู้กันมาตลอดระยะเวลาเนี่ย ประชาธิปัตย์ ก่อนหน้านี้เคยชนะในกรุงเทพมหานครมาตลอด
แต่พักก้าเนี่ยก็เป็นแยกออกมาจากประชาธิปัตย์ถูกต้องไหมฮะโดยคุณกรจติกาวนิช
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าคราวนี้พักกล้าจะได้สอสอหรือเปล่า นะฮะ
ใช่เพิ่งลงเลย แต่ขณะเดียวกันคนที่เริ่มออกหาเสียงเลยในทันทีคือพรรคพลังประชารัฐ
เขาบอกแน่นอนว่าประชาชนที่เคยสนับสนุนสามีเขาก็ต้องอาจจะต้องกลับมาเลือกเขาอีกครั้งหนึ่ง
ศิราก็ลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงด้วย
ก็ถือได้ว่าเป็นความสีสันในก่อนที่เราจะเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
อันนี้ ขอดูก่อนนะฮะว่าของเขตหลักสี่เนี่ยจะได้เลือกกันเร็วนี้แล้วล่ะ
น่าจะมีออกมาแล้วนอกจากนี้ยังมีภาคใต้อีกหลายจังหวัดพอสมควร
เราก็จะเริ่มเห็นแต่ละพักเนี่ยเริ่มส่งนักการเมืองลงกันแล้วนะฮะ
วันนี้เดี๋ยวจะมีการแสดงวิสัยทัศน์ เสร็จไปแล้ว

วันนี้คือหลังจากที่เขาได้เบอร์กันปุ๊บเขาก็เดินทางมาที่ไทยรัฐกันเลย
ครับนะฮะอ้าวไปดูเรื่องของคู่พระคู่นางช่องสามครับ
ควงกันเที่ยวงานศิลปะนะ อ่าลองไปดูสักนิดนึงคุณผู้ชม
เอาของผมไปอยู่หรือเปล่า หาไม่เจออีกนี่อยู่นี่
เอามาให้ผม ขอบคุณครับคุณพระดำครับขอบคุณครับ คือชัดเจนนะครับ
คู่พระคู่นางช่องสามครับควงเที่ยวงานศิลปะทำแฟนคลับดูออกว่าอยู่
อะไรเนี่ยอยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกันเหรอหรือว่าอยู่ด้วยกันอ่า
โอเคนะก็คือเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยนะครับ
สำหรับคู่ของน้องโบเมลดากับคุณอเล็กธีรเดช ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ควงไปเที่ยวภาคเหนือ
ก็เรียกว่าหวานสุดนะครับล่าสุดนะฮะยังชวนกันไปเที่ยวชมแกลลอรี่
งานศิลปะอีกด้วยนะฮะแถมยังสลับกันถ่ายภาพสวยๆมาให้แฟนคลับได้ชมกันด้วย
แม้จะลงรูปคู่ แต่แฟนคลับก็รู้ว่าอยู่ด้วยกันอะไรอ๋อแม้จะไม่ได้ลงรูปคู่
แต่แฟนคลับก็รู้ว่าอยู่ด้วยกันเพราะเหมือนไปที่เดียวกันเอาง่าย งานศิลปะเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้ อืม ถ่ายรูปให้จบไปต้องถ่ายรูปคู่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนก่อนหน้านี้เห็นเขามีสตอรี่ที่มีรูปคู่ไหม เห็นอยู่ แวบใช่แต่ ก็มีภาพ แบบจับนี่กันแต่ก็แต่ถามว่าของของเอออาจจะเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน
เออ เขาก็ลงเองเอ้าอีกเรื่องหนึ่งค่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำเอาแฟนคลับทั่วโลกตกใจ

ล่าสุดก็มีข่าวดีให้แฟนได้ยิ้มออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ตรวจร่างกายของลิซ่าเนี่ย
ทีมแพทย์วินิจฉัยว่าไม่พบเชื้อแล้วนะคะ
และไม่มีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อด้วย
เรียกว่าโพสต์ปุ๊บลุคสดใส
ทักทายแฟนคลับแล้วก็เรียกเสียงบอกว่า
จากบริงทั่วโลกได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ

คนเข้าไปกดไลค์กับคอมเมนต์กันรัวเพราะว่ารอ
แต่ละโพสต์ที่ลงนี่บอกเลยว่าคนรอ
รอกดไลค์ ของลิซ่าใช่ไหม
ใช่ของลิซ่าน่ารักเข้ามาแบบสดใสเลยทีเดียว

เรื่องที่แบบว่าเขาบอกว่าเขาเขาเป็นโควิด
ปรากฏว่าเขากินยาฟาวิ ตาเปลี่ยนสีใช่ไหม
ปรากฏตาเป็นอย่างเงี้ย ตาเปลี่ยนสี

กลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรนะว่า
เฮ้ย กินยาฟาวิแล้วยา
บางคนบอกเฮ้ยฟิลเตอร์ป่ะ หรือใช้แอปอะไรป่ะ
มันก็เลยเกิดคำถามกันมามีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันว่า
หลังจากกินยาต้านคือเรื่องของเรื่องนะฮะเอ่อ
ทางด้านของผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งนะครับ
เขาโพสต์คลิปของภาพตัวเองขนาดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
คือตัวนางเองเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นพบว่าอาการของเธอน่ะ
ตาของเราปกติจะต้องเป็นสีดำถูกต้องไหม

เจ้าของคลิปเขาก็ยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดคือเรื่องจริง
แล้วที่สำคัญเนี่ยบางคนถามแอปอะไรอะสวยดีว่ะ

คนถามนางว่าแบบเธอแอปอะไรอะสวยดีหรือบางคนบอก
นางก็บอกไม่แอปอันนี้คือไม่ใช่แอปพลิเคชันเลย
ภาพนี้ตอนถ่ายวีดีโอไม่ใช่ใช้แอปเลย
เดาว่าตรงนี้มันอาจจะเกิดจากผลข้างเคียงของการกินยาฟาวิไปหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวต้องรอรอดูคุณหมอออกมาพูด ยาฟาวิพิราเวียซึ่งผ่าน
ตาก็เริ่มเปลี่ยนไปดวงตาของเธอเนี่ยถามว่าเป็นสีม่วง
เขาถามอ้าวแล้วไอ้การมองเห็นล่ะ

แต่แค่ตาดำค่อยเปลี่ยนเป็นสีม่วง
วันนี้คุณหมอฮะ รองศาสตราจารย์ในแพทย์นิธิพัฒน์นะครับ
เจรกุลเนี่ยครับแพทย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้เขาให้ข้อมูลถึงเรื่องนี้ว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าเคยเกิดขึ้นไหม
เคยพบผู้ต้องโทษชายในเรือนจำกลางคลองเปรม
ปรากฏว่าผู้ต้องโทษชายในเรือนจำคลองเปรมติดโควิดเหมือนกันเม
ติดโควิดเหมือนกันแล้วก็รักษาตัวด้วยยาฟาวิพิราเวียเนี่ย
ปรากฏว่าดวงตาเปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้เลย
แล้วก็เป็นสีใหม่สีม่วงแบบนี้ถาวรเลยเป็นสีม่วง
เป็นสีม่วงสีม่วงแบบอมน้ำเงินน้ำเงินอะนะฮะ
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องขังในเรือนจำที่อินเดียแล้วก็ตุรกีก็เป็นอย่างนี้
ก็คือสถิติมันมีมาหมดเลย

เขาก็เลยบอกเฮ้ยเอาจริงบางคนก็บอกว่าเนี่ยเหรอคือ
ก็ยังหาคำตอบว่าเราก็ต้องดูกันพอสมควร

เหมือนอย่างก่อนหน้านี้ที่เรามีโอกาสได้เห็นอันนี้เป็นเรื่องของยาใช่ไหมคะ
ฟาวิพิราเวียก่อนหน้านี้เราจะมีโอกาสเห็นที่ฉีดวัคซีนจากคนที่แบบว่าเดินไม่ได้
ลุกขึ้นมาเดินได้อย่างนี้อันนั้นก็เลยเห็นหลายกรณีเหมือนกัน
เมื่อกี้ที่เราประกาศดาราก็เริ่มแบบว่าติดโควิดกันเยอะ
อาตอมก็ติดต่อแล้วตอนนี้อาตอม

เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องเพิ่มรูปคุณอาตอมเข้าไป
เปิดหาดูอยู่นี่ว่าใครติดโควิดบ้าง
เอาอย่างนี้คุณดูเอารูปดาราสรุปกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ ที่จริงเราก็ไม่ได้
นะฮะ อย่างล่าสุด นี่ของคุณยุ้ยของ
ของคุณยุ้ยก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่ายุ้ยกับทันได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
และในวันนี้นะคะยุ้ยกับทันพบว่ามีการติดเชื้อตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้เนี่ยก็แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ให้ทุกคนตรวจหาเชื้อแล้วกักตัวตามมาตรการ เนี่ยคุณยุ้ยออกมาแจ้งชัดเจนแล้วค่ะ
ขออภัยทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วย
ตอนนี้คือเอาง่ายว่าเราเจอกันเยอะอย่างมิคทองระยะเองก็ติดแล้วนะฮะหรือก็ คือ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาการเตือนเขาคือระดับสี่
ระดับ ระดับสี่คือระดับสี่จริงเนี่ยแต่ก็ บางคนบอกมันก็ต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องไปบูสต์วัคซีนกันแล้วล่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ถ้าเป็นเข็มสี่ก็จะเป็นบุคลากรด่านหน้าแล้วก็ คน ที่ เป็นแบบ ว่าใช่ คนที่มีคนที่ ซื้อไว้ได้มี
แต่เมื่อวานคนก็สนใจที่พี่หนุ่มบอกนะคะที่ว่าฉีดใต้ผิวหนังแต่เขาถามว่า

คืออันนี้ต้องลองปรึกษาคุณหมอว่าว่าที่ไหนเขาฉีดให้ได้บ้างอะไรอย่างนี้
เพราะว่าการฉีดต้องใช้คนที่ค่อนข้างจะชำนาญในการฉีดเข้าใต้ผิวหนัง
ใช้แค่ศูนย์จุดหนึ่งแต่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังแต่ภูมิขึ้นมาพอๆกัน
แล้วก็ตอนภูมิรถก็รถใกล้กัน
คือไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดฉีดใต้ผิวหนังมันจะลดเร็วกว่าอะไรไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าก็มีหลายประเทศที่เขาใช้กันแล้วโดยที่เมืองไทยเนี่ยก็เริ่มใช้ นะครับ
อีกอันหนึ่งคือเรื่องของวัคซีนในเด็กที่แบบว่าต่ำกว่า
สิบสอง ตอนนี้หลายคนผู้ปกครองก็แบบรออยู่ว่าเอ๊ะจะมาเมื่อไหร่
เพราะว่าอย่างของนนทบุรีเองเขามีการเริ่มให้ลงทะเบียนแล้ว
แต่ว่ากำหนดการวันที่จะได้ฉีดเนี่ยคือต้องรอเพราะว่าตัวยา
เพราะจะฉีดไม่เหมือนของผู้ใหญ่ ปริมาณยาก็คือจะน้อยกว่าอืม
ต้องรอว่าจะเป็นยังไงนะคะเริ่มลงทะเบียนแล้วถ้าเป็นของนนท์
ซึ่งวันนี้ในระหว่างที่เราอ่านกันอยู่ตอนนี้คลัสเตอร์ทหารก็
คือเอาง่ายว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วในการติดโควิด
แต่ก็มันก็ต้องระวังตัวให้มากที่สุดว่าวันนี้คุณจะต้องระวังตัวกันยังไง
แม้กระทั่งขอให้โอมิคอนมามาจริงเถอะเพราะว่าถ้าสมมติมันเป็นเดลต้าแล้วแจ็คพอต
ตอนนี้เดลต้ายังถือว่าเป็นสูงสุดอยู่ถูกต้องไหมคะ
แต่ถ้าเป็นโอมิคอนวันนี้มันก็คือไม่ลงปอด
ไม่ใช่ก็ต้องบอกแบบนี้คุณต้องบอกว่าตอนนี้เขามีการประเมินกันว่าโอมิครอนเนี่ย
มันจะเป็นภาคสุดท้ายของโควิด ก็คือหมายความว่าตัวโอมิครอนเนี่ย จะปิด
คือด้วยอาการที่มันออกมาเนี่ยมันน้อยแต่ติดเร็ว
ซึ่งมันจะต่างจากเดลต้าเดลต้าเนี่ยคือมันติดแล้วก็เอ่อเอ่ออาการรุนแรงอ่า
มันจะต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าโอมิครอนเนี่ยมันมาแทนเดลต้าได้เนี่ย
แล้วประชาชนเองเนี่ยคืออาการน้อยไม่เป็นอะไรมากคือต่อไปเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นการแบบเป็นเป็นเป็นภูมิที่มันแบบขึ้นมาในในในประเทศเราหรือในทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเอ่อมันก็อาจจะสาบสูญไป
คือกลายเป็นเป็นโรคประจำถิ่นไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแล้วแต่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เนาะเอาละฮะพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาติห้าโมงสี่
ห้านาทีไปกันก่อนครับสวัสดีครับ